ต้นปีแบบนี้มีแต่เรื่องราวดีนะคะ

เริ่มกันที่พี่ไมค์พิรมพรนะคะพี่ไมค์ค่ะขอเสริมสิริมงคลให้ตัวเองนะคะและครอบครัว
ด้วยการไหว้ขอพรศาลพ่อปู่แล้วก็ศาลแม่ย่าก็อยู่บริเวณบ้านนะคะที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนด้วยเปลี่ยนผ้าเจ็ดสีเปลี่ยนดอกไม้จนสวยสดงดงามรับปีใหม่นะ
พี่ไมค์เนี่ยได้อวยพรแฟนเพลงทุกคนนะให้มีความสุขแข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยรับปีใหม่กันด้วยค่ะ
ถัดมานิดนึงก็แล้วกันนะคะนักร้องหนุ่มเลือดอีสานเช่นการไผ่พงศธรค่ะ
ไผ่ก็ขอเอาเลิกเอาชัยด้วยการไหว้ขอพรจากคุณแม่นะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตนั่นเอง
คุณแม่พี่ไผ่เนี่ยก็ได้อวยพรให้ธุรกิจของพี่ไผ่
เท่านั้นยังไม่พอนะคะพี่ไผ่ก็เสริมความปัง
ด้วยการทำบุญบ้านสวนต้อนรับปีใหม่ค่ะที่บ้านเกิดจังหวัดยะโสธรนั่นเอง

พี่ไผ่นะก็ได้โพสต์ค่ะทำบุญนะคะ
บอกว่าทำบุญเลี้ยงพระบ้านสวนเอาบุญมาฝากทุกคนด้วยนะครับ
ปิดท้ายกันที่นักร้องลูกทุ่งตัวแม่ค่ะแม่สุสุนารีของเรานะคะ
คนนี้ขอไหว้คุณพ่อคุณแม่ก็แล้วกัน
เพื่อความเป็นสิริมงคลรับปีใหม่เช่นกันค่ะ

ขอเป็นรูปที่เป็นสิริมงคลกับชีวิตลูกที่สุด
ขอบคุณกับพ่อขอบคุณพ่อกับแม่ที่ให้ชีวิตค่ะ
แล้วก็หล่อหลอมสิ่งที่ดีบนความยากจนนะ
ครอบครัวเรามาไกลเกินฝันจริงค่ะ
ปีใหม่นี้ขอให้ครอบครัวเรามีแต่ความสุขค่ะ
ความอบอุ่นแบบนี้ตลอดไปรักพ่อกับแม่ที่สุดนะคะ
เห็นภาพนี้แล้วค่ะก็ปลื้มใจกับแม่สู่จริงเลยนะคะ

หลายครอบครัวก็ได้กลับต่างจังหวัดนะคะ
ได้อยู่กับครอบครัวแล้วมีความสุขจริงค่ะเช่น